ภัยกันระวังมิจฉาชีพที่มาในคราบของพระปลอม

ผู้ชายคนหนึ่งนุ่งจีวอนไป

ถือกระป๋องกระถิ่นสามัคคีไปขอตั้งอยู่ในร้านหน่อย
ฝากหน่อยนโยมเดี๋ยวอัตมากลับมาเก็บเงิน

พร้อมกับเอกทรงเอกสารกระป๋องแล้วก็เนี่ยฮะ
ก็มาเป็นคราบของพระสงฆ์แต่คิ้วดกนะไม่โกนนะ

ประมาณนั้นมีรถกระบะพามาด้วย
นะฮะวงจรปิดของร้านนี้อยู่ที่อำเภอพนัสพัฒนานิคมที่มรยองบันทึกภาพ

โกนผมแต่ไม่โกนคิ้วเอากระป๋องกระถิ่นสามัคคีมา
มีตราของวัดร่องเพกาที่ลบบุรีมาขอตั้งเอาไว้ก่อน
เพื่อให้คนบริจาคเงินแล้วบอกว่าเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดตุลาคม
อาจจะมาจะกลับมาเก็บนโยมนะนะฮะ
เจ้าของร้านคือคุณออนอนงบอกว่าสังเกตตั้งแต่แรกแล้วว่า
เอ ลงมาแต่งตัวแต่งมีจีวงจีวรเหมือนพระ
ทำไมไม่โกนคิ้วท่าทางรีบพูดลุกลี้ลุกลนผิดปกติ
แล้วก็มีคนขับมาอีกคนหนึ่งนะฮะ
พอพูดเสร็จปุ๊บก็เดินกลับไปเลยขึ้นรถไป
เธอก็รับกระป๋องกระถิ่นเอาไว้นะด้วยความสงสัยนะฮะ
ว่าเอ๊ะวัดร่องเพกามีจริงหรือเปล่านะ
พอโทรไปสอบถามท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสครับ
พอดีมีพระรูปหนึ่งบอกว่ามาจากวัดของท่าน
เอากระถิ่นมาตั้งเอาไว้มันจริงหรือเปล่า
เจ้าอาวาสก็บอกว่าโอ๊ยไม่รู้เรื่องเลย
วัดไม่ได้มีนโยบายให้พระออกไปเรียรายเงินแบบนี้เลย
ถ้าถ้าเจออีกแจ้งความได้เลยฟังเจ้าของร้านหน่อยนะฮะ เขาพูดเร็วรัวรุนลน ค่ะเขาก็บอกว่า ร่วมทำบุญกันนะโยมมาอาตมามาจากลพบุรีอายุวัโนสุขังพลังเขาไปเลย อืมแล้วเราเรา
เชื่อไหมว่าเป็นป้าไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อเราเช็คไปต้นสังกัดยังเช็ค

คือชาวบ้านในพื้นที่ มีกระป๋องตั้งทุกร้านเลย

กระป๋องกระถิ่นสามัคคีโดนกันหมดเลย

คือคนในภาพเนี่ยเอากระป๋องไปตั้งไปขอไม่ได้รายเงินกระถิ่นกันทุกร้านเลย

นี่คือมิจฉาชีพนะครับระวังกันด้วยแล้วกัน
เดี๋ยวนี้กระถิ่นถึงขั้นต้องเช็คแล้วเหรอคะว่าของปลอมหรือของจริงเนี่ย
ต้องโทรไปหาเจ้าอาวาสเลยนะว่าจริงหรือไม่จริง
แต่นี่ทำดีนะคะตรวจสอบเอาไว้ก่อนดีที่สุด